แม้ว่าประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเรียบร้อย
และคนที่ยี่สิบเก้าสมัยที่สองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เรื่องของการฟอร์มทีมจัดตั้งคณะรัฐมนตรี
เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามพลเอกประยุจันทร์โอชา
ประเด็นหลักคือ หนึ่ง เรื่องของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ลงตัวหรือยัง
ท่านบอกว่าจะทำให้เร็วที่สุด
ฟอร์มทีมให้เร็วที่สุดเพื่อบริหารประเทศต่อไป
แล้วเรื่องที่สองเรื่องของการที่อาจจะไม่ลงรอยกันเท่าไหร่
พักพลังประชารัฐเองก็ดีพักร่วมก็ดี
เรื่องของการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรีนายกบอกว่าก็มีแหละ
ถูกใจไม่ถูกใจก็ต้องมีการปรับตัวกันไป
อีกหนึ่งประเด็นหลักเลยนักข่าวไปถาม
แล้วหลายคนก็อยากรู้ก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณตอนนี้ท่านเป็นอยู่ใช่ไหม
ท่านเองก็เปลยมาบอกว่าอยากจะขอพักและไม่ค่อยสบายเจ็บขา
ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ก็อยากให้พักเหมือนกันก็อยากให้พักเหมือนกัน
ทีนี้แหละเขาก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
ควบสองตำแหน่งเลยก็คือนายกด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
ฟังเสียงนายกตอบคำถามกันหน่อยค่ะ
ได้ไงมันก็มาจากภาคการเมืองหมดนั่นแหละ และการเมืองต้องมาจาก อะไรล่ะรัฐ
ดีก็ต้องมาจากนักการเมืองถ้าเป็นส่วนใหญ่มั้ง
ไม่ใช่ผมจะดูกระลาโหมนะ
เดี๋ยวผมขอดูภาพรวมเอง นั่นคือดูทั้งหมดหรือเปล่า
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องรอดูวันโปรดกล้าว
รายชื่อคณะรัฐมนตรีทั้งหมด สามสิบห้า คน
ว่าสุดท้ายแล้วท่านจะนั่งควบสองตำแหน่งหรือเปล่านะคะ
ทีนี้หลังจากที่ผ่านจุดนี้ไป

แล้วก็พลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะคะ

ในห้องรับรองพิเศษนานสักร่วมแล้วประมาณยี่สิบนาที

พบทบไปหานายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอพูดคุยกันเสร็จปุ๊บ
ก็แยกย้ายเดินทางกลับออกไป
แล้วก็ไม่มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ
ท่ามกลางกระแสข่าวว่า
นี่แหละเป็นการเกลี่ยตำแหน่งรัฐมนตรี

ซึ่งพักขนาดกลางอย่างประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย

ก็ได้รับคำยืนยันจากนายนิพนธ์บุญญามณี
รองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์แล้วนะคะว่า
พลเอกประยุทธ์ยืนยันแล้วเรื่องโคต้ารัฐมนตรีของพัก

ว่าที่ตกลงไว้ เจ็ด คน แปด ตำแหน่งเนี่ยยืนยัน
แล้วก็ยอมรับด้วยว่านายจุลินลักษณะวิสิทธ
หัวหน้าพักได้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็บอกว่า
ตกลงเรียบร้อยแล้วเรื่องการแบ่งงานที่ต้องรับผิดชอบ

ไม่ได้แบ่งเค้กแบ่งงานไม่ได้มากินกัน

การจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีในพักร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นยังไง
นี่ไงเสียครับแบ่งเค้กลงตัวยังตอบผมบ้าง

จะบอกให้คอมเมนต์กวนเขาเขาก็ตอบ

ทีนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวและประธานยุทธศาสตร์ภาคเหนือ
พลังประชารัฐก็ออกมาย้ำนะคะว่า
พลังประชารัฐไม่ได้มีปัญหาภายในพัก
เราคุยกันเราเข้าใจกันทั้งหมด
และพรุ่งนี้จะมีการประสานเพื่อพูดคุยกับ สิบสอง พรรคเล็กด้วย

เชื่อว่าจะได้ความชัดเจนว่าจะมีความขัดแย้ง
ในการจัดสรรเก้าอี้ระหว่าง สิบสอง พักเล็กหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาคุยกันทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยการเจรจานะคะ อืมอะ
มาดูหน่อยนะครับมีบรรยายงานกับเรื่องของโคต้ารัฐมนตรี
ของพักพลังประชามรัฐหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เข้าไปเคลียร์ปัญหาด้วยตัวเองจนได้ข้อยุติระดับหนึ่งแล้ว
โดยพลเอกประยุทธ์นั้นควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อันนี้เป็นรายงานข่าวมานะถึงแม้ท่านสัมภาษณ์บอกว่าท่านจะไม่ได้คุมเองนะฮะ
แล้วก็ทางด้านของ พลเอกประวิทย์นั้นจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพียงตำแหน่งเดียว
เพราะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพช่วงนี้คนก็เป็นบ่อย
รู้สึกว่าโรคเจ็บขาจะมาแรงพลเอกประวิทย์เจ็บขาใช่ไหม

นายเปรมชัยก็เจ็บขาเหมือนกันคุณผู้ชมระวังนะ
แล้วก็ต้องเขาบอกว่าต้องมีการปรับปรุงให้ภาพลักษณ์ผู้นำของกองทัพมีความเข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้น
ขณะที่นายอุตมะสาวนายนยังได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
แต่โผล่ล่าสุดเหมือนจะไม่มีชื่อแล้วนะอาจจะมีการเปลี่ยน
เนื่องจากมีการต่อลองเจรจากันในพักค่อนข้างหนักมากเหมือนกัน
อย่างที่บอกว่ามันต้องติดตามถึงโค้งของโค้งสุดท้ายเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วก็กระทรวงนี้

ของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาสิครับซึ่งเจ้าตัว
จันทรโชธกุลแก่นำกลุ่มสอสอภาคใต้

นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบสองร่วมกับผลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับ

ก็อย่างที่คุณบอกไปไปดูโค้งสุดท้าย
แต่ไม่รู้ว่าจะแหกโค้งก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งฝ่ายค้านกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้เขารับมีดรอแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้เขามีการประชุมหารือผลการหารือเจ็ดพักฝ่ายค้าน
แน่นอนว่าการเป็นฝ่ายค้านก็คือต้องเดินหน้าอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซักฟอกรัฐบาลสิ่งแรกที่จะทำก็คือซักฟอกเรื่องของนโยบาย
เขาต้องมีการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยแหละค่ะ

หลังจากนั้นที่เขาบอกว่าเดินหน้าต่ออย่างต่อเนื่อง
ไม่หยุดยั้งไม่ลดลาก็คือประเด็นเรื่องของการตั้งคำถาม
ที่มาของสวแล้วก็คุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีว่า
มาถูกต้องตามรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือเปล่า
รวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูลก็ยังคงเดินหน้าต่อนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นของพักเพื่อไทย
มีข่าวบอกว่าจะมีการ ตั้งหัวหน้าพักเพื่อไทยใหม่

ก็จะมีการยื่นใบลาออกจากหัวหน้าพักนะคะ

แล้วแววมาว่าคนที่จะมาเป็น แม่ทัพคนใหม่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ก็คือคุณสมพงศ์อมรวิวัฒน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอดูกลางสัปดาห์หน้านะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งท่านค่ะตอนนี้ก็เป็นข่าวเหมือนกัน
คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติ นักข่าวของเราไปถามกรณีที่ถูกทาบทามเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ ท่านปฏิเสธนะคะบอกว่าขอยืนยันว่าเป็นครั้งที่ร้อยว่าพรรคประชาชาติ
ในอุดมการของเจ็ดพักเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย
นำไปสู่ประชาธิปไตยที่เต็มใบ
ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลทหาร รัฐบาลเผด็จการ
ส่วนที่พูดถึงรัฐบาลเงาส่วนตัวคิดว่าก็ไม่จำเป็นหรอก
เพราะว่ารัฐบาลนี้ดูอายุแล้วอยู่ไม่กี่วัน
พูดระดับวันนะ วันนะไม่ใช่แค่แบบเดือนนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นมีรัฐบาลเงาไปก็เสียเวลา
ค่อยไปเป็นรัฐบาลจริงเลยซะดีกว่าค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่อาจจะมีผลต่อ
เสถียรภาพของรัฐบาลนั่นก็คือ
การได้มาของนายกรัฐมนตรีการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าเป็นผลพวงของที่มาของ
สวและคณะกรรมการการสัญหา
ทั้งสิบคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อ
ลงในราชกิจจานุเบกษานะคะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะคุณวิศนุเครืองาม
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายจู่ก็ออกมาเปิดเผยรายชื่อ
แต่ที่เป็นที่ตั้งข้อสังเกตก็คือคุณเชื่อไหม
ปกติเขาบอกว่าคณะกรรมการสัญหาต้องเป็นกลาง
แต่คณะกรรมการสัญหาที่เป็นกลางคือ

คืออาจจะไม่ได้เลือกตัวเองแต่อาจจะสมมุติถ้าเป็นกรรมการแบบนี้ เลือกควาย
สมคิดอาจจะเสนอชื่อพลเอกชัดชัย

พลเอกประวิทย์เสนอชื่อพลอากาศเอกประจิน
เดี๋ยวแล้วต่างคนไม่รู้หรือว่าเป็นกรรมการด้วยกัน
เขาก็รองวิศนุบอกว่าเวลาเสนอชื่อ
ให้เขาออกไปอยู่ข้างนอกไม่รู้
เอาล่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วคุณรู้ว่าคุณ
เป็นคณะกรรมการสัญหาแล้วคุณถูกเสนอชื่อ
บรรทัศน์สุดท้ายตามมารยาทพิจารณาเอาเองนะคะ
ทีนี้มาดูหน่อยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมชมหน้าค่าตานะ
จำไว้นะคะหกคนนี้ประกอบด้วย
พลอากาศเอกประจินจันตองพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบพลเรือเอกนรงพิพัฒนาสัย
พลอากาศเอกอดุลแสงสิงแก้วขออภัยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
นายพรเพชรวิชิตชลชัยส่วนคณะกรรมการที่เหลือ

ล้วนแล้วแต่มีชื่อแคนดิเดตอยู่ในคณะรัฐมนตรี

ทีนี้มาดูโฆษกภักดิ์เพื่อไทยกันหน่อยนะคะ
นางระดาวันวงศรีวงศ์พร้อมกับนายสุธินคลังแสงค่ะ

โดยระบุบอกว่าหากไปดูจากรายชื่อ สองร้อยห้าสิบ สว.
จะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่า
ทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้น
แล้วเหตุไฉนเล่าต้องมีการใช้งบถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านในการเลือก สองร้อยห้าสิบ สว.

ทำไมต้องใช้งบเยอะถึงขนาดนี้ไม่มีความจำเป็นทั้งสิ้น
เรียกร้องให้คุณวิศนุเครืองามนำหลักฐาน
การแต่งตั้งคณะกรรมการการสัญหาอย่างเป็นทางการมาเปิดเผย
อย่าเพียงพูดให้สัมภาษณ์สื่อเท่านั้นต้องประจักษ์ด้วยพยานหลักฐาน
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจนะคะ
คือถ้าจะเอาให้ชัดไปเลยเนี่ยแจกแจงเลย หนึ่งพันสามร้อย ล้านใช้ทำอะไรไปบ้าง
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการแจกแจงอะไรนะงบประมาณก็เยอะขนาดนั้น